คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
อากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยมากจริง
คือเดี๋ยวร้อนแล้วก็ร้อนมากและที่สำคัญคือมีฝนมาประปราย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการ
ประมาณ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ถ้าเป็นอากาศประมาณนี้เนี่ย
ต้องระวังมากเรื่องของสุขภาพมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะขอให้แข็งแรงแข็งแรงไปด้วยกัน
ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากเลยนะคะตอนแรกเลยเอ๊ะโควิดเริ่มซา
จะถอดหน้ากากดีไหม อ่าอย่าเพิ่งเลยดีกว่าไหมคะเราก็ใส่
แล้วก็ป้องกันตัวเองไว้คือใครจะถอดอันนี้ก็ไม่ได้ผิด
กฎหมายแต่ประการใดอะนะคะแต่ถ้าบังเอิญว่ายังไม่ค่อยมั่นใจ
ใส่หน้ากากไว้อาจจะป้องกันทั้งเชื้อที่ติดทางทาง
เดินหายใจไม่จำเป็นต้องเป็นโควิดอย่างเดียวก็ได้หรือรวม
ไปถึงเรื่องของฝุ่นด้วยนะคะขอให้แข็งแรงแข็งแรงแต่ถ้า
มีปัญหาเรื่องของใจเรามาเจอกันได้ที่นี่เลยค่ะกับ
หนังสือออกมาเล่มล่าสุดเลยนะคะส่งกอดแน่นๆให้นะน่าจะ
เป็นสิ่งที่เราส่งความรู้สึกดีๆกันส่งท้ายปลายปีด้วย
คิดดูสิคะยุคโควิดขนาดกอดยังต้องใช้วิธีการส่งกันเลย
นะคะ แล้วก็มีเยอะเลยค่ะที่ฟังกันอยู่ในจังหวัดต่างๆ อยาก
ได้ลายเซ็นพี่อ้อยก็ถือว่าเป็นบริการพิเศษละกันนะคะ
สำนักพิมพ์ส่งหนังสือมาที่พี่อ้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเซ็นให้ลง
ชื่อให้เรียบร้อยส่งต่อให้กับน้องๆไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัด
ไหนก็ตามทีเผื่อกอดแน่นๆนี้จะเป็นพลังให้เราต่อสู้กับ
เรื่องยากๆไปด้วยกันนะคะวันนี้มาดูคำถามกันโอ้โหต้องบอก
เป็นคำถามที่อยากให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบมันมีความ
ซับซ้อนแต่ความซับซ้อนที่เกิดขึ้น มันเกิดจากวิธีคิดในการแก้ปัญหาผิดๆของเราหรือเปล่าอะลองฟังดู สวัสดีค่ะหนูมีเรื่องทุกข์ใจอยากมาขอคำปรึกษาจากพี่อ้อยนะคะสมมติว่าชื่อน้องตาลตอนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีแล้วก่อนอื่นต้องบอกว่าตาลเคยตั้งครรภ์
แต่จบมหกเป็นความคิดที่เราเนี่ยไปแอบชอบแฟนของเพื่อนเรา
ชอบเข้ามาตั้งแต่มสี่แล้วค่ะแต่เขาเนี่ยดันเลือกไปคบกับ
เพื่อนเราก็เลยเก็บเรื่องความชอบเขาไว้จนจบมหก หลังเรียน
จบเพื่อนๆก็นัดกันไปเอาติ้งที่ชะอำผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ตาม
เพื่อนตานไปด้วยตานจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยเพื่อนของตานเมา
มากจนเรามีเหตุที่แอบเกินเลยกับแฟนของเพื่อน เดี๋ยวนะเพื่อน
เมาพอเพื่อนเมาไม่รู้สติเราก็เลยดันไปแอบเกินเลยกับเพื่อน
คนนี้กับเพื่อนผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นแฟนของเพื่อนเรานะตอนนั้น
เนี่ยตานเป็นฝ่ายบอกเขาว่าไม่ต้องคิดมากไม่ต้องรับผิด
ชอบอะไรทั้งนั้นขอให้เรื่องนี้เป็นความลับเพราะว่าตาลไม่
อยากมีปัญหากับเพื่อน แต่เรื่องราวมันไม่จบอะค่ะพี่หลัง
จากนั้นตานรู้ว่าตัวเองท้องแวบแรกในหัวคือต้องเอาเด็ก
ออกเพราะกลัว อายจังเลย กลัวพ่อแม่ว่า แต่อีกใจก็เห็น
ข่าวว่าการทำแท้งเถื่อนทำให้เสียชีวิตได้ก็เยอะสุดท้าย
ก็เลยยอมบอกที่บ้านพอพ่อแม่รู้พวกท่านโกรธมาก
พยายามถามหาพ่อเด็กแต่ตานก็ไม่ยอมบอก
พ่อแม่ก็ให้ตานเก็บลูกไว้และให้ตานหยุดเรียนไว้ก่อน
ตอนที่ท้องเรียกว่าแย่มากค่ะตานจิตใจค่อนข้างดิ่ง
คิดแค่ว่าทำไมเราถึงต้องทำลายอนาคตตัวเอง
ในท้องนี้เนี่ยเป็นตัวถ่วงชีวิตแท้ผ่านโกรธพ่อแม่
ที่ไม่ให้เอาเด็กออกด้วยซ้ำจนหลายครั้งพยายามทำร้ายตัวเอง
แต่พ่อแม่ก็เข้ามาห้ามทันตลอด ตอนนั้นเห็นพ่อแม่ร้องไห้นับครั้งไม่ถ้วน
เห็นไหมคะว่าน้องทำร้ายจิตใจพ่อแม่ขนาดไหน
ครั้งสุดท้ายพ่อแม่ขอร้องให้ตานหยุดทำร้ายตัวเอง
และบอกกับตาลบอกว่าไม่ต้องห่วงนะอย่าคิดว่าลูกจะเป็นตัวถ่วงชีวิตเราถ้าลูกคลอดแล้วเดี๋ยวพ่อแม่จะรับเด็กคนนี้มาเป็นลูกของเขาเองและให้ตาลเป็นพี่สาวของเด็กคนนี้ซึ่งพอตาลได้ฟังปั๊บ
มันก็ทั้งสับสนและก็ทั้งโล่งอกจนในที่สุดค่ะ
ก็ยกให้เป็นลูกของพ่อของแม่ตามนั้นสูติบัติเด็กผู้ชายคนนี้
ตานให้นมลูกได้ประมาณหกเดือนหลังจากนั้นก็ตัดสินใจ
กลับไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยแบบไม่สนใจลูกอีกเลย
ปล่อยให้พ่อแม่เลี้ยงเด็กคนนี้เหมือนเป็นลูกตัวเอง
ใครถามพ่อแม่ก็บอกว่าเขาไปรับเด็กมาอุปการะ
พอเด็กเริ่มพูดได้พ่อแม่ก็สอนเด็กคนนั้นให้เรียกตานว่าพี่

แต่ตอนนั้นตานรู้สึกว่าชีวิตต้องไปต่อ
หลังจบปริญญาตรีตานก็ไปเรียนภาษาต่อที่ต่างประเทศ
แล้วก็ทำงานอยู่ที่นั่นแทบไม่เคยถามถ่ายชีวิตเด็กคนนี้
ใช้ชีวิตแบบหนีความจริงมาตลอดแปดปี
จนมีเหตุให้ต้องกลับมาเพราะว่าพ่อเสีย
และแม่ของตานก็มีโรคประจำตัว
ทุกอย่างไม่ง่ายเลยค่ะพี่อ้อยคะพอกลับมาอยู่ที่บ้าน
ด้วยความที่เราไม่ได้เลี้ยงดูเด็กคนนี้พอมาอยู่ด้วยกัน
มันกลายเป็นความอึดอัดความสัมพันธ์ของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เด็กเองก็ต่อต้านเราเพราะเขาคิดว่าเราไม่ใช่แม่ของเขานี่นา
ซึ่งตานหงุดหงิดแล้วก็ปวดแปลบๆในใจ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยปล่อยเลยตามเลย
หลังกลับมาอยู่ไทยได้เกือบสองปี
โชคชะตาเหมือนแกล้งตาเลยค่ะพี่
ตานโคจรมาเจอพ่อของลูกอีกครั้ง
ตานยอมรับว่ายังชอบเขาอยู่ทั้งๆที่รู้เต็มอกว่าตัวเองผ่านอะไรมาบ้าง
เราสองคนเริ่มคุยกันสารความสัมพันธ์และคบหากันเรื่อย
จนวันหนึ่งตานพาเขาไปเจอแม่แล้วก็เด็กคนนี้ที่บ้าน
แนะนำให้รู้จักในฐานะน้องชายของตาน
ตานบอกว่าเขาถูกชะตากับเด็กคนนี้มาก
มันอาจจะเป็นความผูกพันทางสายเลือดก็ได้นะคะ

ทำให้เวลาเขาคุยกันมันดูสนิทใจ
ตานบอกไม่ถูกว่าตอนนั้นรู้สึกยังไง
มันทั้งมีความกระอักกระอ่วนอึดอัดแต่ก็รู้สึกดีตามไปด้วย
น้องตานคะน้องบอกว่าเอ๊ะจะผูกพันทางสายใยหรือเปล่า

ในฐานะที่น้องก็เป็นแม่คนหนึ่งไม่ใช่เหรอนะคะ
คราวนี้ก็คบกันไปเรื่อย

เราพยายามทำทุกทางเพื่อมีลูก
แต่คงเป็นเวรกรรมที่ตานทำไว้

ตานก็รู้ข่าวว่าตานมีปัญหาที่มดลูก
พอแฟนรู้เขาผิดหวังและเสียใจมาก
ตานเองอยากบอกเขาเหลือเกินว่า
ความจริงเรามีลูกด้วยกันแล้วนะ
เด็กคนนั้นเนี่ยเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเรา
แต่พอตัดสินใจจะพูดตานพูดไม่ออก
เพราะว่าตอนนี้เรื่องมันมาไกลมากแล้ว

แต่แม่ไม่เห็นด้วยที่ตานจะบอกกับแฟนว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกเขา
แม่บอกตานว่าตานเห็นแก่ตัวมากนะ

ไม่เคยเลี้ยงเขาไม่เคยใส่ใจเขา

ที่สำคัญแม่กลัวว่าลูกจะรับไม่ได้

เขาดูผิดหวังมากที่เรามีลูกให้ไม่ได้
ถึงขนาดคิดว่าจะไปรับเด็กที่อื่นมาอุปการะ
ซึ่งเรื่องนี้มันกำลังบานปลายขึ้นไปเรื่อยค่ะพี่

ตอนนี้ใจหนึ่งตานอยากพูดไปให้มันจบ

ช่วยแนะนำหนทางให้ตานทีนะคะ
ว่าในสถานการณ์นี้ตานควรทำยังไง
ตานกลัวว่าจะทำให้เรื่องมันเลวร้ายลงไปอีก
พี่ก็ไม่มั่นใจหรอกนะว่าสิ่งที่พี่กำลังจะแนะนำนี้จะสามารถทำให้น้องแก้ปัญหาได้จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
เพราะต้องบอกว่าปัญหาของน้องมันมาไกลและมันยุ่งเหยิงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ยังไงก็ตาม
ตั้งสติก่อนนะคะน้องตาลแล้วถามใจตัวเองดี
น้องอยากเป็นแม่เพียงเพราะแค่กลัวสามีเสียใจก็เลยจะรีบบอก
เผื่อว่าเด็กจะมาดึงใจเขาได้หรือเปล่านี่ไงเธอเป็นพ่อนะ
นี่แหละลูกของเรานะเอ๊ะแล้วลูกล่ะจะรู้สึกยังไง
อันนี้พี่อ้อยเห็นด้วยกับแม่ของหนู บางทีการตัดสินปัญหาของหนูเท่าที่ผ่านมา
ใช้ชีวิตด้วยการหนีปัญหามาตลอดและคิดถึงแต่มุมเรา
ไม่ใส่ใจความรู้สึกใครในโลกเลย น้องยอมไปมีอะไรกับแฟนเพื่อน
เพราะว่าเราแอบชอบเข้ามาตั้งนานแล้ว อ่าแล้วก็ยังแมนด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกมีอะไรกันไม่ต้องรับผิดชอบเลย
ฉันกลัวมีปัญหากับเพื่อน พอท้องปั๊บก็ให้ที่บ้านรับไปเป็นลูกซะ
ไม่ต้องใส่ใจดูแลใดๆไม่ได้มองว่าลูกคือพันธะทางใจ
แต่น้องกลับมองว่าเขาคือภาระถึงขั้นน้องเรียกเขาว่าตัวถ่วงด้วยนะ
แล้วยังคิดว่านี่คือภาระที่น้องต้องคว่างออกไปให้ไกลตัว
แม้แต่ความผูกพันน้องยังมีให้เขาไม่ได้เลยอะค่ะ
และวันหนึ่งโลกก็หมุนพาพ่อของลูกมาได้ใช้ชีวิตคู่กับน้อง
ตอนนี้พอท้องไม่ได้น้องก็จะไปดึงภาระที่หนูอุตส่าห์คว้างไปให้พ้นทาง
กลับมาเพื่อบอกว่านี่ไงนี่ไงเราเป็นพ่อแม่ลูกกันนะ
ตอนนี้มันเหมือนน้องใช้ลูกเป็นตัวประกันแบบไกลๆอะค่ะ
เพื่อการันตีว่าครอบครัวเราอบอุ่นจะตายใครบอกว่าฉันท้องไม่ได้

เราเริ่มกลับไปใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบเดิมๆอีกแล้วค่ะน้อง
เอาแต่ใจแล้วก็ไม่แคร์หัวใจใครสักคน
ไม่ได้สิตอนนี้เราไม่รู้เลยนะคะว่าลูกคิดยังไง
ที่แท้พี่สาวคือแม่เราเองหรือเนี่ย
หรือแม้แต่พ่อของลูกเขาจะผูกพันกันจริงไหมอะคะ
เมื่อเวลาเปลี่ยนและจังหวะชีวิตตอนนั้นเขาก็ไม่ได้อยากมีลูก

พอตอนนี้ แหมอยากมีลูกอย่างตั้งใจกลับมีไม่ได้
เพิ่งมารู้ตอนนี้ว่าก็ตอนที่เธอพลาดกับฉันน่ะนี่ไงลูกของเรา
คือมันคงเต็มไปด้วยความรู้สึกงงและสับสนไปหมดอะค่ะ

พี่ว่าตอนนี้จะบอกยังไงนะยังไม่สำคัญเท่า
น้องเนี่ยรักลูกคนนี้จริงๆไหมพี่ห่วงตรงนี้จริงๆนะ
ความเป็นแม่ในใจหนูมีมากแค่ไหน
และเตรียมตอบคำถามที่อาจจะมีอย่างมากมายหรือยัง
ถ้าบังเอิญว่าน้องบอกความจริงไปทั้งหมด
เช่นทำไมไม่เลี้ยงหนูอะทั้งที่เป็นแม่

และถ้าบังเอิญนะคะน้องไม่ได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้
เรื่องนี้ก็จะกลายเป็นความลับไปตลอดชีวิตหรือเปล่า
หรือแม้แต่ถ้าบังเอิญน้องสามารถมีลูกใหม่ได้
น้องก็จะเก็บลูกในอดีตให้กลายเป็นน้องตลอดชีวิตแบบนี้หรือเปล่า

ห่วงความรู้สึกของลูกของน้องที่สุด
ถ้าเพียงแต่นะน้องรักลูกมากกว่านี้
เป็นเดือดเป็นร้อนกับสุขทุกข์ของลูกมากกว่านี้
พี่ก็ยังเทใจไปในทางบอกความจริง
แต่บังเอิญตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เวย์นั้นน่ะ

และไม่อยากให้สามีเสียใจจนเกินไปที่ไม่มีลูก
สงสารหัวใจลูกของน้องมากนะตอนนี้

พี่จับมือคุยกับสามีอย่างชัดเจน
เธอเรารักกันใช่ไหม
ถ้าไม่มีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจ

แล้วลองดูสิว่าสามีจะตอบว่าอะไร
มีหลายคู่ค่ะที่แต่งงานกันแล้วไม่มีลูกเยอะแยะ

ถ้าจะไปรับเด็กที่ไหนมาเป็นลูกบุญธรรม
เรามาช่วยกันเลี้ยงน้องคนเล็กของบ้านเราดีไหม

ลองดูซิว่าสายใยในครอบครัวของเรามันจะแน่นแฟนขึ้นไหม
ในความเป็นพ่อและน้องเป็นแม่
และน้องชายซึ่งตอนนี้คือลูกแท้ของน้องเนี่ย
เราสามารถรักกันได้แนบแน่นกว่านี้หรือเปล่า

เราก็ยังเป็นครอบครัวที่รักกันดีได้นะคะ
และถ้าบังเอิญอยากจะรับลูกที่ไหนมาเลี้ยงก็ตาม

ในฐานะสมาชิกครอบครัว
และถ้าวันหนึ่งความผูกพันที่มี

สื่อสารกันได้ง่ายขึ้นในอนาคต

มันจะไม่จบอะสิน้องมันจบตรงเราแต่ปัญหามันยังอีกยาวนะ
อย่าแก้ปัญหาด้วยการหนีปัญหาอีกต่อไปค่ะ
สุดท้ายเหมือนปัญหามันจะยิ่งบานปลายจนตามไปแก้ไม่จบอะค่ะ
และไม่แน่พอเราเป็นพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรม
เลี้ยงน้องของเราจนเป็นลูกวันหนึ่งข้างหน้าที่เราผูกพัน
เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากพอ วันนั้นถ้าอยากจะสารภาพกับสามีเรา
พี่อ้อยว่าก็ทำได้นะและอาจจะง่ายกว่าวันนี้ด้วย
บอกกับเขาหมดเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
เรามีเรื่องใหญ่ในชีวิตที่เราอยากจะบอกและรับผิดชอบกับทุกสิ่ง
ที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นเพราะเราเป็นคนเรียนที่จะผูกขึ้นมาเอง
และบอกกับเขาด้วยว่าเหตุผลไหนที่ทำให้เราไม่อยากบอกเรื่องนี้กับเขาตั้งแต่ต้น
และที่สุดแล้วลองดูสิคะว่าเราจะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งไหม
หลังจากที่สองคนจับมือกันแน่นพอรับรู้ถึงปัญหา
วิธีการแก้ปัญหาแม้จะเป็นการแก้ปัญหาที่เขาจะเห็นด้วยหรือเปล่าก็ตาม
แต่เมื่อมาถึงวันนี้เราพร้อมจะเดินหน้าต่อไปด้วยกันไหม
เพราะเราไม่ใช่ครอบครัวที่เป็นพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมนะ
เราคือพ่อแม่ลูกกันจริง
แล้วหลังจากนั้นค่อยๆบอกลูกค่ะว่า
ตั้งแต่นี้เราไม่ได้เป็นแค่พ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมนะลูก
ขอเป็นพ่อแม่กันจริงแบบนี้ได้ไหม
ค่อยใช้เวลาค่อยปีนสเต็ปขึ้นไปเรื่อย
ยังไงก็ตามไม่ใช้เวลาไม่ได้ค่ะเรื่องนี้

บอกได้เลยว่ามันคาดการณ์อะไรล่วงหน้าไม่ได้จริง
ว่ามันจะมีอะไรพังไปกว่านี้ไหม

บทเรียนที่สอนน้องว่าอย่าคิดแค่แก้ปัญหา
โดยการหนีหนีหนี
จบปัญหาฉันละไม่แคร์หัวใจคนอื่นเลย
อย่าลืมว่าหัวใจใครทุกหัวใจ
เจ็บได้และรักเป็นนะคะ
ลองเป็นอีกมุมนึงแล้วกันแต่ทั้งหมดน้องไปตัดสินใจ
บอกในวันนี้ไม่รู้สิพี่อ้อยว่ามันดูทำร้ายหัวใจทุกคน
ในสถานการณ์ซึ่งเรารับมือไม่ไหว
แต่ถ้าวันหนึ่งมันค่อยใช้เวลาไปเรื่อย
มีลูกไม่มีลูกมันเป็นตัวการันตีไหม

มีครอบครัวเยอะมากค่ะมีพ่อแม่ลูกอยู่ครบ

มันอยู่ที่น้องกับสามีรักกันมากพอหรือเปล่า
และที่สุดวันนี้ถ้าน้องจะบอกว่าเป็นเวรกรรม

ลองคิดดูสิวันหนึ่งอยากฆ่าตัวตายแทบตาย
หนูทำร้ายหัวใจพ่อแม่ขนาดไหน

เห็นไหมคะว่าเวลาที่รักกัน

แต่ก็ต้องมีความสุขในสายใยความผูกพัน
เราถึงจะเดินหน้าแก้ปัญหาไปด้วยกันได้

ว่าครอบครัวที่น้องสร้างมากับมือ

จะเดินหน้ารับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นไปด้วยกันไหม

เราอาจจะได้คำตอบในชีวิตของเรา
จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ